เอาละครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นี่ต้องจับตากันวันต่อวันนะครับ
แล้วก็มันมีหลายมิติที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ยิ่งใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

มาดูตัวเลขที่เขาสรุปกันเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ
เป็นยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า รายครับ แรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สิบสี่ ราย
และอยู่ในสถานกักตัวของรัฐนะครับ สิบห้า ราย
รวมมีผู้ติดเชื้อสะสม หกพันสองร้อยแปดสิบห้า รายครับ
ขณะที่ยอดผู้ป่วยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เพราะว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม สี่สิบสอง รายนะครับ
ขณะนี้เนี่ยรวมมีผู้ป่วยสะสมนะครับที่สมุทรสาคร หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย
ส่วนในกรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบเก้า รายนะครับ
รายเนี่ยเกี่ยวข้องกับสมุทรสาครอีกเก้ารายนะครับ

โดยเป็นผู้ที่พักอยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบสอง รายนะครับ
ส่วนที่เหลือเป็นคนที่เขาป่วยแล้วเข้ามารักษาตัวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมมีผู้ป่วย เก้าสิบสี่ ราย
ขณะที่จังหวัดระยองครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกเจ็ดรายนะครับ
รวมเป็นเก้าสิบสองรายทั้งหมดนะครับที่พบ เชื่อมโยงกับบ่อนการพนันนะฮะ
อาศัยอยู่ในอำเภอเมืองสี่รายและอำเภอบ้านฉางกับอำเภอนิคมพัฒนาสามรายด้วยกันนะครับ
ไปกันที่คุณหมออนุกูลไทยถานันนะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครแถลงบอกว่า
สามารถอนุญาตให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับบ้านได้แล้ว แปด รายนะครับ
เป็นคนไทยหกรายแล้วก็แรงงานประเภทเพื่อนบ้านสองราย
ส่วนผู้ป่วยหญิงนะครับวัยเก้าสิบห้าปีนะครับ
ที่เป็นแม่ของเจ้าของแพร่กุ้ง

ขณะนี้ไม่มีอาการติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่แพทย์ผู้ให้การรักษาขอให้นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลดูอาการอีกระยะหนึ่งนะครับ
แต่ขณะเดียวกันนะครับนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรี
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลระยองเปิดเผยว่า
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพศชายอายุสี่สิบห้าปีเสียชีวิตครับ
เขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
ขณะกำลังรักษาโรคโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลระยองนั่นแหละฮะ
โดยพบว่ามีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานกับหัวใจอยู่แล้ว
คือโรคนี้นะครับปัจจัยเสี่ยงคือหนึ่งสูงอายุ
สองโรคประจำตัวโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
หรือว่าโรคเบาหวานอะไรพวกนี้ต้องดูแลใกล้ชิดระวังให้ดีฮะ
ดูแนวทางของกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้คือคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพ
เขาก็มีการประชุมร่วมกันนะคะที่สุดแล้วก็มีมติออกมาค่ะ
คือที่ให้ดูกรุงเทพเนี่ยเพราะครั้งที่ผ่านมา
ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเขามีมาตรการเป็นแพ็กเกจออกมา
แล้วเป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่นด้วยไงฮะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกของกรุงเทพมหานครนะคะ
แถลงผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพบอกว่า
ที่ประชุมเห็นชอบที่จะให้ปิดสี่สถานที่
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ที่ไหนบ้าง ครับ

สนามกัดปลาหรือสนามแข่งขันอื่นในลักษณะเดียวกัน

สถานให้บริการเนี่ยคือปิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็คือวันนี้เรื่อยไป
จนถึงวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
โดยเฉพาะสถานบริการเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดนะ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นร้านอาหารนะคะ
จะมาตื๊ดแล้วก็หัวเราะกันเสียงดังเต้นกันอันนี้ไม่ได้แล้ว
ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นร้านอาหารทำได้ไหมทำได้ค่ะ
แล้วก็มีการกำหนดเวลาปิดคือตอนเที่ยงคืนด้วยนะคะ
ดนตรีแสดงได้ไหมแสดงได้
แต่ให้เว้นระยะห่างไม่ร้องไม่เต้น
ร้อมทั้งตอนนี้นะคะโฆษกของกรุงเทพบอกว่ากำลังหาสถานที่ตั้งของโรงพยาบาลสนามในกรุงเทพรองรับการกักตัวของแรงงานอีกด้วยค่ะ เหตุผลที่เราจะปิด
มกราก่อน คือเราต้องการจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ได้ได้มากที่สุด อย่างที่ผมได้เรียนไป โดยช่วงเวลานี้เราจะต้องการดูเพราะเป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วย ลดลง แล้วก็ไม่อยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วง เราก็อาจจะเปิดเลยในวันที่ห้า แต่ถ้าเกิดสถานการณ์แย่ลงเราอาจจะมีมาตรการที่จะต้องควบคุมเข้มขึ้น หรือมาตรการในการต่อการควบคุมสถานที่เหล่านี้นะครับ การเป็นร้านอาหารทุกๆท่านคงทราบอยู่แล้วก็คือการจำหน่ายอาหาร
แต่การจำหน่ายอาหารถ้ามีดนตรีมาเกี่ยวข้อง
ต้องปิดก่อนเที่ยงคืน ท่านก็จะเข้าข่ายเป็นร้านอาหาร
ดังนั้นในเรื่องของนักดนตรีการแสดง
ยังสามารถทำได้เพียงแต่จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ที่เราได้อธิบายไปเช่นการเว้นระยะห่าง
การควบคุมคนเข้าสถานที่ออกสถานที่ได้
ซึ่งถ้าเกิดทำได้ก็ยังสามารถที่จะเปิดเป็นร้านอาหารได้
แต่ต้องไม่มีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเข้าข่ายเป็นสถานบริการนะครับ
โฆษก ของ กรุงเทพ ก็บอก ชัดนะคะ ว่าสถาน บริการเนี่ย ที่ปิดเหตุผลที่เราจะปิด ถึงวันที่สี่ มกราคม คือเราต้
แค่วันที่สี่มกราคมหกสี่ก็กลัวอีกอย่างหนึ่งคือคุมโรค
แต่กลายเป็นว่าการคุมโรคไปกระทบเรื่องของเศรษฐกิจ
ผู้ป่วยลดลงเดี๋ยวต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมกันต่อว่า
มาตรการที่ออกมาได้ผลหรือเปล่านะครับ
ส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะมีการประกาศให้ผู้ที่เดินทาง
กลับจากพื้นที่เสี่ยงสูง สาม พื้นที่ด้วยกันประกอบด้วย
ใครที่เดินทางกลับมาจากประเทศเมียนมาตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายน
ใครที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
และใครที่มาจากจังหวัดระยองตั้งแต่วันที่สิบธันวาคม

เขาบอกว่าให้ไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เพื่อเฝ้าดูอาการของโรคโควิดสิบเก้าก็คือกักตัวนั่นแหละ